กลับขอบพระคุณกลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับ
ขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจทั้งหลาย
ในเรื่องของการพัฒนาทุกราชนั้นรัฐบาลขอขอบคุณนะครับ
ที่บรรดาสมาชิกก็ได้ให้ข้อมูลเป็นประโยชน์นะครับ
กับผมกับรัฐบาลในฐานะเป็นฝ่ายบริหาร
เราจะนำทุกเรื่องนั้นไปพินาไปศึกษาเพิ่มเติมหารือร่วมกันนะครับ
แล้วก็หากว่ามีงบประมาณที่ถูกปรับลดในข้างการพิจารณาในคณะกรรมธิการ
ประมาณรัฐบาลจะนำไปพินาใช้ในโครงการที่มีความสำคัญอื่นอื่น
ที่อาจจะยังไม่ได้รับงบประมาณหรือทำงบประมาณน้อยได้รับงบประมาณน้อยนะครับ
หรือจะต้องจัดทำโครงการใหม่ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ต่างในวันนี้
ตามที่ท่านได้เสนอมาด้วยนะครับหลายอย่างก็จะมีอาจจะมีน้อยบ้างอาจจะขาดไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับ
ผมฟังทุกคนนะ ผมฟังที่นอกห้องนะที่ห้องข้างนอกนะครับ
ก็ยินดีนะครับรับทุกเรื่อง
แล้วสถานการณ์วันนี้เราก็ลงบริหารสถานการณ์ในสองช่วงด้วยกันช่วงนี้คือช่วงโควิดระบาด
เราต้องเตรียมการสำหรับหลังโรคระบาดซึ่งจะเมื่อไหร่ก็ยังไม่ทราบนะครับ
แต่ต้องเตรียมวันนี้นะครับผมเตรียมมาตรการตรงนี้ไว้รอรับไว้อยู่แล้วนะครับ
รัฐบาลจะเดินหน้าสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำความยากจนนะครับ
โดยเฉพาะการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนให้กับประชาชนและผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่อง
ก็ต้องเห็นใจท่านนะฮะผมก็เห็นใจ ทุกคนนะครับ
ก็ทยอยออกมาลดภาระค่าใช้จ่ายบ้างเพิ่มรายได้ประชาชนบ้าง
ให้ผู้มีรายน้อยผู้ประกอบการผ่านโครงการต่างๆที่กล่าวมาแล้วนะครับ
เราชนะคนละครึ่งหมอสามสิบสามเรารักกันการพักชำระหนี้
การปรับโครงสร้างหนี้การลดค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต
ลดเงินสมทบประกันสังคมหลายเรื่องนะครับ
รัฐบาลก็จะจำเป็นต้องเติมเงินไปตรงนี้ด้วย
เพราะการให้กับบริการประชาชนนั้นมันก็มีต้นทุนทุกเรื่อง
นะครับ การจัดเก็บภาษีก็ได้น้อยลงนะครับ ก็คงเข้าใจกันอยู่แล้วล่ะ
นะหลายเรื่องนั้นรัฐบาลจะเดินหน้าต่อไปนะครับ
ผู้ประกอบการที่รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดผ่านพรกซอฟต์โลนนะครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังปรับแก้ไปอยู่นะครับ
ให้สามารถดำเนินการได้อย่างแท้จริงอย่างจริงจัง
ท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคลังก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับ
มาตรการพักทรัพย์พักหนี้ที่เพิ่งออกมานะครับ
เร่งรัดการออกมาตรการใหม่ใหม่เพิ่มเติมในอนาคตนะครับ
สำหรับกรยศก็มีหนี้นักเรียนประมาณสักสามล้านราย
นะก็ต้องเตรียมไว้ให้กับคนใหม่ที่เขาต้องการจะกู้อะที่เขาเรียนต่อนะครับ

ท่านท่านรองนายกรัฐมนตรีคงพูดไปแล้วนะครับ
ที่เพิ่งประกาศใช้ในราชกิจจา
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายน

เรื่องเหล่านี้ก็จะลดภาระหนี้ดอกเบี้ยเงินกู้

ด้วยที่เป็นหนี้แล้วดอกเบี้ยสูงนะครับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ผมก็เห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะครับก็กรุณาไปดูตรงนั้นด้วยนะครับ
ในในเรื่องของหนี้ของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะดีขึ้นเมื่อเทียบกับในอดีต
ที่ผ่านมานะครับทุกคนก็มีหนี้กันหมดนั่นแหละนะ
ผมเห็นใจนะครับ ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะครับ
รัฐบาลก็ยังคงเน้นเรื่องสวัสดิการต่างที่ให้กับประชาชน
ตั้งแต่เด็กเป็นผู้ใหญ่นะครับจนเด็กจนเป็นผู้ใหญ่
เรียนฟรีสิบห้าปีโครงการศูนย์อาหารเสริมนม
อาหารกลางวันประกันสุขภาพถ้วนหน้างบประมาณเบี้ยผู้พิการ
งบประมาณบัตรประการแห่งรัฐ การช่วยเหลือผู้สูงอายุ
ผู้พิการผู้ด้อยโอกาสในสังคมเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่ามันยังน้อยอยู่ เมื่อเรามีเงินเราก็เพิ่มให้
วันนี้เรามีกันเท่านี้ก็ต้องเท่านี้ไปก่อนนะครับผมอยากจะให้จริงอะนะ
อย่างที่หลายคนก็เรียกร้องนะครับผมก็เห็นใจนะไม่ว่าจะเด็กคนแก่คนเท่า
สังคมสูงวัยนะครับ
การดูแลผู้มีรายได้น้อยเรามีหลายพวกด้วยกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งเกษตรกร
วันนี้เราก็ทำซึ่งมันเป็นภาระ นอกจากงบบุคลากรก็คืองบพวกนี้
ที่ยังคงต้องดำรงสภาพอยู่คือเรื่องการประกันราคาพืชผล
การจะหาตลาดนะครับหาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ให้กับเกษตรกร
จะต้องมีการแก้ปัญหาครบวงจรซึ่งวันนี้ก็ยินดีที่
ภาคการเกษตรของเราส่งออกได้มากขึ้นนะครับ
เมื่อเช้าท่านรองนายกมตรีจุลินได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ
การค้าการส่งออกการค้าชายแดนเราก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
ก็หวังอย่างยิ่งว่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับนั่นคือคือปัจจัยภายนอก
เราคุมไม่ได้นะครับรัฐบาลจำเป็นต้องเร่งรัดโครงการลงทุน
เพื่อการวางโครงสร้างพื้นฐานนะครับคมนาคม เชื่อมโยง
ไม่ใช่เฉพาะในประเทศเราต้องเตรียมแผนการไปทั่ว
ภูมิภาคของเราเพื่อไปต่อกับรอบบ้านของเรา
แล้วก็เชื่อมต่อไปทางด้านเหนือประเทศ
ขนาดใหญ่มหาอำนาจทางเศรษฐกิจเนี่ย ผมเตรียมไว้หมดแล้วนะ
ผังการเชื่อมโยงทั้งในประเทศต่างประเทศตะวันตกตะวันออก
เหนือใต้อีสเวสนอเศร้าอะไรทำให้หมดแล้วแต่จะทำได้เมื่อไหร่
ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่เรามีอยู่ไม่ใช่จะได้แต่สร้างแต่สร้างแต่สร้าง
ทุกอย่างต้องมาประมวลหมดนะครับทุกเรื่องมาดูงบประมาณเราเพียงพอไหม
จะทำได้แค่ไหนอะไรเร่งด่วนอะไรยังไม่เร่งด่วน
เราก็ต้องปรับตามสถานการณ์ไป แล้วก็การเงินนะครับ
เรื่อง การคมนาคมขนส่งรถไฟรถไฟฟ้าก็คงไม่ใช่
ทำให้กรุงเทพอย่างเดียวนะครับวันนี้ก็มีหลายจังหวัดแล้ว
ที่เริ่มมีโครงการรถไฟฟ้านะครับ อันนี้ในหลายจังหวัด
โดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวนะจังหวัดที่มีอะไรล่ะ
ศักยภาพนะครับก็มีหลายจังหวัดเพิ่มแล้ว
วันหน้าก็อาจจะมีได้ทุกจังหวัดนั่นแหละตั้งเป้าหมายไว้อย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพอย่างเดียว แต่กรุงเทพแออัดไง นะ
ลดปัญหาการจราจรรถติดขัดด้วยอะไรด้วย
โครงการลงทุนการบริหารจัดการน้ำซึ่งยังไงก็ยังไม่เพียงพอ
เราต้องมาปรับทั้งโครงสร้างการทำการเกษตรด้วยนะไม่ใช่ทำยังไง
ก็แล้วแต่ต้องจัดหาให้น้ำให้ได้บางทีมันก็ไปไม่ได้ไปไม่ถึง
พื้นที่มันสูงกว่าระดับน้ำที่เรามีอยู่จะส่งขึ้นไปก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
ซึ่งมันคุ้มค่าหรือเปล่าก็ต้องพินาตรงนี้ทำได้ผมก็ทำให้
วันนี้ก็จัดหาเครื่องไม้เครื่องมือ ให้สามารถที่จะจูงน้ำไปพื้นที่ไกลๆได้
หลายกิโลเมตรใช้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ก็กำลังจัดหาอยู่นะครับ
เพื่อจะดึงน้ำในพื้นที่ที่ต่างระดับกันมากมากอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำใหม่นะครับ
คิดใหม่ มันก็ต้องต้องซื้อนะเพราะเราผลิตเองไม่ได้บางเรื่องนะ
พัฒนาแหล่งน้ำต้นทุนผันน้ำอะไรต่างเหล่านี้จูงน้ำ
แก้ปัญหาน้ำทะเลเข้ามา
ทุกอย่างอยู่ในแผนทั้งหมดของสตช.

กรมชลประทานเอาไปทำตรงนี้ไปทำไปทำไปทำ

แหล่งน้ำบนดินแหล่งน้ำใต้ดินนะครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่างบประมาณมันกระจายไปอย่างนี้
นะเหมือนกับเป็นงบบูรณาการนั่นแหละ
นะมันจะได้เกิดผลงานมาร่วมกันภายใต้แผนเดียวกัน

ที่เราเทียมมาอะไรมา และความต้องการประชาชนมาจับ

ให้ไปตามนั้นถ้าดินดีน้ำดีเราเต็มที่
ตรงไหนดินไม่ดีน้ำยังไม่ดี
มันปลูกไปก็ไม่ได้ผลก็ไปเปลี่ยนวิธีการวิธีคิดใหม่
แต่ทั้งหมดประชาชนทั้งนั้นแหละครับ
ถ้าเราพูดเราทำทำแล้วเขาไม่เข้าใจเขาไม่อยากทำ

ก็ฝากท่านบรรดาสมาชิกช่วยกันช่วยกันพูดแล้วกัน
ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงมันก็อาจจะไปไม่ได้นะครับ

ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องของโลกแห่งดิจิทัลโลกแห่งเทคโนโลยีนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับไทยถือเป็นประเทศแรกในอาเซียน
เริ่มทยอยเปิดใช้งานตั้งแต่ปีที่ผ่านมา
อันนี้คงไม่ใช้ในเรื่องของโทรศัพท์จ้าจ๋าอย่างเดียว
ใช้ในการแพร่ข้อมูลในการแพร่ส่งรูปภาพส่งอะไรต่าง
เพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้ในทางที่มันสร้างสรรค์ได้รายได้เพิ่มเติม

ขณะเดียวกันรัฐบาลก็จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
รองรับสังคมไร้เงินสดอย่างต่อเนื่อง
พลิเคชันเป๋าตังก็ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดนะครับ
ที่เป็นส่วนสำคัญในการที่จะปรับตัวเข้าสู่สังคม

ส่งผลให้การทำธุรกรรมต่างเป็นไปด้วยง่ายโดยสะดวกมากขึ้น
การปรึกษาหมออะไรต่างเหล่านี้

ตามดูก็จะเห็นว่ามันเกิดขึ้นบ้างแล้วล่ะนะฮะ
เพราะฉะนั้นเราต้องการให้คนไทยทุกกลุ่มสามารถจะทำธุรกิจ
ได้ครอบคลุมทั่วประเทศ รวมทั้งเราก็จำเป็นต้องมีการพัฒนากฎหมาย
ที่รองรับการประกอบธุรกรรมทางออนไลน์ด้วย

สำหรับการวางโครงสร้างพื้นฐานทางธุรกรรม การทำธุรกรรมด้านอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศไทย
เราก็ได้ส่งเสริมให้เกิดการระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนในการใช้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ทั้งของภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงการพัฒนาสู่การเป็นรัฐบาลดิจิทัล
มันต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมก่อนมีระบบมีแพลตฟอร์มมี แอปพลิเคชันเยอะแยะหมด
วันนี้ก็จะเห็นว่าเราพัฒนาไปมากนะครับในทุกปีที่ผ่านมาทางด้านนี้นะครับ
แล้ววันนี้ การนำไปสู่รัฐบาลดิจิทัลเพื่อการบริหารภายใน
วันหน้าเราก็เตรียมแผนว่าจะต้องลดคนลงใช้เทคโนโลยีเข้ามาเสริม
นะครับวันนี้เราคงต้องใช้คนจำนวนมากอยู่พอควรนะ
แล้วก็ การให้บริการก็สะดวกรวดเร็วขึ้นนะเข้าถึงการบริการภาครัฐได้ง่ายสะดวกทุกทุกเวลา
ผมก็ให้ทุกกระทรวงได้ปรับแก้ดูที่ว่าจะทำยังไงให้มันเอกสารมันน้อยลง
ส่งครั้งเดียวได้ไหมครั้งแรกและต่อไปที่จะต้องไปอย่างกระทรวงโน้นกระทรวงนี้ขอ
ต่อเศรษฐกิจสูง และมีแนวโน้มเป็นอุตสาหกรรมใหม่ของโลกอันได้แก่หนึ่ง
อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า นะครับจะสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมเดิม
ไทยนั้นเป็นอีแต้มต่ออยู่แล้วในการเป็นหนึ่งผู้นำในการผลิตรถยนต์
ในภูมิภาค รัฐบาลได้กำหนดไว้นะครับ
ชัดเจนว่าจะต้องใช้รถยานยนต์ไฟฟ้า ภายในประเทศให้ได้จำนวน สิบห้า ล้านคัน
หรือประมาณหนึ่งในสามของยานยนต์ทั้งหมดนะครับภายในประเทศ
ภายในปีสองพันร้อยเจ็ดสิบแปด หลายคนก็ไม่อยู่นะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ต้องวางไว้อย่างนั้น
เพราะทุกประเทศก็สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบขึ้นทั้งนั้นแหละ นะ
เขาต้องการให้คาร์บอนนี่เป็นกลางคำว่าเป็นกลางก็คือก็คือ
ไอ้ที่ผลิตออกมา แล้วก็ที่ลดเนี่ยมันสมดุลกัน
เราไม่ต้องการให้โลกร้อนเกิน ตอนนี้ประชุมผมประชุม พี โฟร์ จี มากับเอ่อ
ในในกลุ่มนี้ด้วยเมื่อสองวันที่ผ่านมา โอเคครับ
มีความก้าวหน้าซึ่งจะไปสู่การประชุมครอบครั้งต่อไปด้วยนะ
เราจะนำมาขับเคลื่อนในในเอเบคด้วยในปีหน้า
ทุกประเทศก็พูดมานะนะว่าจะปลูกต้นไม้สร้างป่า
คาร์บอนเครดิต นะลดขยะบกขยะทะเล การ ใช้รถไฟฟ้า
ผมก็ชี้แจงเข้าไปนะทั้งหมดว่าเราทำอะไร
แผนงานเรามีอะไรบ้างแผนแม่บทยุทธศาสตร์เรามีอะไรบ้าง
เขาก็ตอบรับดีนะครับทุกบรรดาสมาชิกเขาก็ชื่นชม
นะผมไม่ไม่ผมผมไม่เขาเรียกอะไรล่ะ
ผมมีอะไรชี้แจงเขาไงนะวันนี้เราก็จะปลูกป่าร้อยล้านต้น
ใช่ไหมล่ะช่วยกันปลูกแล้วกันไม้ยืนต้นน่ะนะ
ปลูกกันได้ทุกที่นะโดยวิ่งไม้ห้าสิบแปดชนิดอะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เลยเลย เลยไปเรื่องอื่นไปก่อนแล้ว
ยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ต่อไปสองอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ
วันนี้มีผู้เล่นรายใหญ่นะครับในธุรกิจยื่นความจำนงมาไทยแล้ว
จะทำให้ไทยได้ต่อยอดอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เดิมให้มีมูลค่าสูงขึ้นได้
ทั้งสองเรื่องเนี่ยมีมาแล้ว เราจัด อืม เขาเรียกอะไรล่ะ Special Invoice
ไปติดต่อไปคุยกับบริษัทต่างๆเพื่อจะดึงเขาเข้ามาลงทุนบ้านเรา
มันกำลังย้ายฐานการผลิตกันอยู่ก็มีความสำเร็จในหลายรายด้วยกัน
ในหลายกิจกรรมด้วยกันนะครับก็คอยฟังต่อไปแล้วกันนะ
ผมยืนยันนะครับ มันมันจะได้ทำให้ไทยได้ต่อยอดอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เดิม
ให้มีมูลค่าสูงขึ้นได้นะครับเรื่องที่สามอุตสาหกรรมเทคโนโลยี
การแพทย์และการดูแลสุขภาพอันนี้สำคัญ
เพราะนี่คือศักยภาพของประเทศไทยในหน้าที่เรามีระบบสาธารณสุข
อยู่อันดับต้นต้นของโลก ถึงแม้ว่าจะมีโควิด
เราก็ยังคงรับมือได้ตามขีดความสามารถของเรา
ถ้าเราไม่พร้อมอย่างนี้ไปก่อนยิ่งหนักกว่านี้ ยิ่งหนักกว่านี้นะครับ
วันนี้เราถือว่าแพทย์บุคลากรต่างแต่เขาไม่ได้ทำให้รองรับ
คนป่วยเป็นล้านล้านคน หรือแสนแสนคน
เป็นการรักษาพยาบาลคนทั่วไปหลายโรคโอเคเราถือว่าดี
แต่โรคระบาดมันมีอย่างนี้ทุกประเทศมีปัญหาหมดอะ
เตียงไม่ว่างโรงพยาบาลแน่น นะ
เพราะมันมันป่วยทีเป็นพันเป็นหมื่นใช่ไหม
โลกปกติมันก็มีอยู่ แล้วโรงพยาบาลเขาก็มีหน้าที่
หนักเหมือนกันในตอนนี้เราก็ถึงต้องมีโรงพยาบาลสนาม
น้ำอะไรต่างต่างของนี้ออกมาไงเพื่อจะช่วยดึงคนไข้ตรงนี้ออกมาได้
ด้วยนะครับ เราจะได้เพิ่มมูลค่าการบริการทางการแพทย์อีกด้วย
นะครับ ความสำคัญอีกอันก็คือเรามีนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องทางสุขภาพอีกเยอะ
ควรที่ขึ้นทะเบียนไว้ผมก็ได้สั่งการให้หน่วยราชการต่างต่างได้
กรุณาสนับสนุนในเรื่องของการใช้งบประมาณจัดซื้อด้วย แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการรักษาพยาบาลนะครับ
การสาธารณสุข แล้ววันหน้าเราได้เป็นตลาดส่งออกเรื่องเหล่านี้ไปด้วยนะครับ
เรื่องที่สี่คืออุตสาหกรรมดิจิทัลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอุตสาหกรรมไทย
สร้างระบบนิเวศด้านเทคโนโลยีนะครับอย่างไรก็ตามนอกเหนือจากสี่อย่างไปแล้วเนี่ย
อุตสาหกรรมใหม่ที่เราผลักดันแล้วเนี่ยจะต้องผลักดันเพื่ออนาคตเนี่ยนะครับ
รัฐบาลก็ต้องเดินหน้าในการขยายอุตสาหกรรมเดิม ที่ไทยเราแข็งแกร่งเป็นแชมเปี้ยนอยู่แล้ว
ได้แก่อุตสาหกรรมเกษตรอาหารปิโตรเคมีปศุสัตว์เนื้อสัตว์ต่างๆเหล่านี้
ก็ไม่ได้ไม่เห็นด้วยนะครับ
อุตสาหกรรมกลุ่มเกษตรอาหารปิโตรเคมีนะครับ
ในการขับเคลื่ออุตสาหกรรมต่างที่กล่าวมาแล้วนั้น

บี ซี จี เศรษฐกิจแบบใหม่ที่เรียกว่า บี ซี จี
นามของเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียว
ทั้งนี้เพื่อจะปรับเปลี่ยนการใช้พลังงานให้คุ้มค่า
ลดการเผาเพิ่มสัดส่วนพลังงานสะอาดให้มากขึ้น
สองจุดห้า พัฒนาเศรษฐกิจที่ใส่ใจทรัพยากรของโลกมากขึ้น
ใส่ใจทรัพยากรของโลกให้มากยิ่งขึ้น
จะทำให้เกิดประโยชน์ตอนนี้กำลังเร่งรัดดำเนินการอยู่

เรามีของเหลือใช้จำนวนมากนะครับ
การผลิตสินค้าและบริการด้วยการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
นี่คือสิ่งที่เรามองเพื่ออนาคต
แล้วต้องทำเมื่อไหร่ไปทำอนาคตหรือเปล่าทำวันนี้ครับ

ในเรื่องของที่ดินทำกินนะครับก็มีหลายสมาชิกได้กล่าวถึง
รัฐบาลจะคงเดินหน้าดำเนินการจัดสรรที่ดินทำกิน

ให้สามารถอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าชายเลนที่สปกที่ราชพัสดุที่สาธารณประโยชน์
ให้ได้นะครับด้วยวิธีการที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมเรื่องต่างที่เราสามารถจัดให้ได้นะครับ
ที่ผ่านมากลไกของคอตช ตั้งแต่ปีห้าแปดที่เราเริ่มดำเนินการนะครับ
จนถึงปัจจุบันเราได้จัดไปแล้ว หกหมื่นสี่ร้อยสิบเก้า ราย
รวม เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสอง แปลง จำนวน หกแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่
อันนี้เราต้องดูไม่ใช่หาที่ดินให้เขาอย่างเดียวนะครับ
ถนนทางในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
ว่าให้ที่ดินอย่างเดียวเขาจะไปอยู่กันยังไงใช่ไหม
แล้วก็เคยให้ที่ดินไปแล้วก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้
ต้องพัฒนานะครับเรื่องของที่ดินเรื่องของความสมบูรณ์รวมสมบูรณ์
ด้วยไม่งั้นอยู่ไม่ได้แน่นอนทำอาชีพเกษตรไม่ได้นะครับ
แล้วถ้าว่าทำการเกษตรไปแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถเพิ่มเติมเรื่องการปลูกต้นไม้

ต่อไปชุมชนก็สามารถมีรายได้เสริมจากโครงการคาร์บอนเครดิตด้วยอีกทาง แล้วก็พูดในที่ประชุม พี โอ จี ว่ามันต้องมีกำหนดมาตรฐานราคา
คาร์บอนเครดิตให้ได้โดยเร็วเพราะเราก็มีปริมาณป่าที่มากเพียงพอ เราต้องสร้างป่าให้มากขึ้นป่าชุมชนก็ได้นะครับในพื้นที่เขตเมืองก็ได้ นะเพราะทุกอย่างมันมีสูตรคำนวณทั้งหมดนั่นแหละ
นี่คือรายได้ที่เราจะได้มาในอนาคตนะครับ รัฐบาลยังคงมุ่งมั่นครับ
เคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจและสังคมคาร์บอนต่ำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ผ่านการบริการมาตรการร่วมมือของทุกภาคส่วนรัฐเอกชนประชาชน
นะครับทุกภาคส่วนต้องช่วยกันนะหลายเรื่องเนี่ย
มันเป็นประเด็นโรควาระโรควาระโลกนะครับต้องช่วยกัน
ด้านพลังงานเราจะเร่งรัดให้มีการสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทน
และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานให้มากขึ้น ลดพลังงานที่มาจาก
อะไรล่ะ ที่มาจากเดิมๆอะนะ ให้น้ำมันใจอะไรพวกนี้นะ
ลดลงมาใช้พลังงานที่ให้มากขึ้นอันนี้ทางรองนายกก็เตรียมการไปแล้วนะครับ
กระทรวงพลังงาน ก็ต้องเป็นระยะระยะ มันทำทีเดียวโครมเดียวมันไม่ได้สักอย่างอะ
นะเพราะฉะนั้นหลายอย่างมันอาจจะต้องใช้ เวลาหลายอย่างมันก็มี
งบประมาณทยอยให้ทำไปเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นเองแหละครับ นะ
ถ้าไม่เริ่มมันก็ไม่ได้เริ่มทีเดียวมันก็ไม่เงินไม่พอนะ
เพื่อจะปรับเปลี่ยนการใช้รถส่วนบุคคลไปสู่การใช้ระบบขนส่งสาธารณะที่มีราคา อะไรล่ะ ไม่แพงจนเกินไป
นะต้องนึกถึงคนคนมีรายได้น้อยด้วย นะจะช่วยลดปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงลง
ลดฝุ่นผงอะไรก็แล้วแต่ทราบดีอยู่แล้ว
วันนี้ก็กำหนดเป้าหมายเท่านั้นไล่เท่านี้ไล่ในแต่ละปีไปเรื่อย

วันนี้ต้องขยายต่อไปอีกเพราะว่าการจะทำให้เป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งประเทศ
มันเป็นได้ยากเพราะบางพื้นที่มันใช้สารเคมีมาเป็นเวลานาน
มันสะสมอยู่ในดิน มันต้องไปดูตรงไหนว่า
มันจะขยายต่อจากตรงนี้ไปได้ไหมตรงไหนที่มีการใช้น้อยอะไรสมองเนี่ย
นะ ด้านอุตสาหกรรมนะครับมีการปรับปรุงมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ให้สามารถใช้วัตถุดิบหรือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้
ก็กระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็กระทรวงที่เกี่ยวข้องกระทรวงทรัพย์ต่างๆมหาดไทยก็ไปเกี่ยวข้องกัน
ดูแลในเรื่องเหล่านี้ด้วยนะโดยเฉพาะยิ่งภาคประชาชนนะครับ
อย่าทิ้งนะของเสียลงในน้ำนะนะมีการสร้างระบบกรองน้ำนะโรงกรองน้ำให้ได้มากขึ้น
บางทีมันก็ปัญหามันก็มีเยอะอะ ประชาพิจารณ์บ้าง งบประมาณบ้างนะ ชุมชนบ้างมันมีผลกระทบทั้งสิ้นน่ะ
เพราะมันตอนนี้ปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ในเมืองใหญ่ๆไง ถ้าจะแก้ปัญหาวันนี้มันก็ต้องไปลื้ออะไรตรงนี้ทำ
ผมก็ต้องไปสู่เรื่องว่าจะทำคมนาคมยังไง จะทำไงให้เมืองมันขยายไปข้างนอก
วันหน้ามันเกิดขึ้นเองอะนะเดี๋ยวลองฟังข้าลงเขาว่าอีกทีแล้วกัน
ด้านการส่งออกดีขึ้นนะครับก็จะเร่งส่งเสริม ขับเคลื่อน
จุดแข็งการส่งออกสินค้านะครับที่มีศักยภาพ ในช่วงโควิด สิบเก้า นี่แหละ
ประเทศไทยมีสภาพตรงนี้อยู่หลายประเทศเขาทำไม่ได้
รวมทั้งขยายตลาดส่งออกใหม่ๆกำลังเจรจาทำข้อตกลงทางการค้ากับทวิภาคีและพหุภาคี
เมื่อเช้าผมก็พบกับ รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศ สหรัฐ
ผมก็เน้นเรื่องการค้าการลงทุนระหว่างกันทำไงจะจะเพิ่มทั้งสองฝ่ายได้วินวิน
ให้เขาเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเรากำลังจะพยายามก้าวข้ามกับดัก
ต่างคนต่างเสริมซึ่งกันและกันแล้วก็ได้มีรายได้ทั้งคู่นะ
ลดความระแวงซึ่งกันและกันผมก็ตอบเขาได้ทุกเรื่องอะนะ
ก็เป็นการหารือที่เป็นประโยชน์นะครับผมหารือกับทุกประเทศนั่นแหละนะ
เพราะทั้งประเทศกำลังเกรงว่าไทยจะเสียสมดุลไง
ผมก็ยืนยันทุกประเทศไปตามนั้นนะต้องมีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาในเชิงสร้างสรรค์
ในภูมิภาคอาเซียนนะครับ การพัฒนาการผลิตสินค้าเกษตรอาหารสินค้าอุตสาหกรรมให้มีคุณภาพ
นะเมื่อเช้าท่านรองก็พูดไปแล้ว เอาละ มาเรื่องที่สอง
การจัดหาวัคซีน หลายคนก็เป็นกังวลนะ
ผมก็กังวลกว่าท่านอีกนะ ใช่ไหม
วันนี้เป็นข่าวดีนะครับล่าสุดองค์การอนามัยโลก
ได้แถลงอย่างเป็นทางการแล้ววัคซีนชีโนแวคที่ผลิตจากประเทศจีน
เป็นหนึ่งในหกรายการวัคซีนที่องค์การอนามัยโลกรับรอง
หนึ่งในหกนะครับตอนนี้เรามีสองในหกแล้ว
แต่มีสามในหกซีโนแวคเข้ามาอีกเอซีโนฟาร์มเข้ามาอีก
ที่เราเตรียมทำสัญญากันแล้วนะครับ

เราไม่ได้ผิดพลาดหรอกครับนะ

ขณะเดียวกันวัคซีน

ไฟเซอร์ จอห์นสันจอห์นสัน

เป้าหมายที่เรากำลังหาอยู่บางอันหาได้แล้ว

ปัญหาว่าเขามีขายให้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ขายไปขายมาก็จะแบ่งยอดที่รัฐบาลจองไปให้ทางนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่เป็นไรถ้าแบ่งกันไปในนามของคนไทยผมก็ให้หมดอะ
เขามาฉีดคนไทยนี่นะจะไปห่วงไว้ทำไมอะ
นะก็แล้วแต่เขาอะนะเรื่องของบริษัท
ที่น่ายินดีก็คือ เดือนนี้นะครับ เนี่ยวันนี้มาแล้ว นะ

เริ่มจากสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนั่นเป็นไปตามแผน
ไม่ต้องกลัว มีแอสตราเซเนก้าที่เพียงพอในการฉีดให้คนที่โรงเรียนหมอพร้อม
หรือโรงเรียนออนไซต์ต่างมีเพียงพอสำหรับคนที่อายุเกินหกสิบปีนะครับ
อย่างอื่นแล้วก็อาจจะมีชิโนแวคบ้างชีโนฟาร์มไปบ้างอายุที่ต่ำกว่านั้น

เราประกาศไปแล้ววาระแห่งชาติจริงแล้วผมก็ประกาศให้มันคึกโครมหน่อย
ก็มีระดมทุกภาคส่วนทุกจังหวัดทุกหน่วยงาน ทุกสถานที่ฉีด
ประมาณยี่สิบห้าแห่งในกรุงเทพมหานครช่วยกันระดมฉีดในวันนั้นให้คนเขาเห็นว่า
เออวันนี้มันฉีดวัคซีนแห่งชาตินะฉีดกันหน่อยเถอะ
จริงๆมันฉีดไปทุกวันนั่นแหละ ทุกวันนะครับไม่งั้นมันฉีดไม่ถึง สามสี่ล้านคนหรอกตอนเนี้ย
สูงสุดบางพื้นที่ฉีดได้วันละหมื่น
เอาคิดเอาละกันถ้ามันหลายแห่งเนี่ยมันคูณกันแล้วมันจะออกมาได้เท่าไหร่
นั้นวัคซีนมาผมคิดว่าใช้หมดแน่นอนนะก็ยังเป็นไปตามแผนอยู่
วันนี้ก็ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพและความปลอดภัยจากหน่วยงานกำกับดูแลในประเทศนะครับ
นี่คือของเรานะ ผลิตเองแล้วต้องไปส่งให้เขาตรวจอีกนะที่เอากลับมาได้เนี่ย นะต้องไปตรวจก่อนนะครับ
โรงงานหนึ่งเราเป็นโรงงานในเครือข่ายตรงนั้นเขาต้องเข้าใจตรงนี้นะ

จากข้อมูลการใช้วัคซีนในประชากรหลายสิบล้านคนทั่วโลก
ลดความรุนแรงของโรคโควิด สิบเก้า ในระดับที่ต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาลได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์

นั้นบรรดาผู้สูงอายุทั้งหลายไม่ต้องกังวล นะเข็มแรก
นะระมัดระวังโรคประจำตัวกันแล้วกันแค่นั้นแหละนะ
รักษาของเดิมก็รักษาไปตรงนี้คิดว่าผลข้างเคียงมีน้อยนะครับ
เพื่อจะฉีดให้กับประชาชนใน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ประเทศทั่วโลกนะครับ
แต่กว่าจะลงตัวในเรื่องนี้เราก็ปวดหัวพอสมควร
ทางกระทรวงสาธารณสุขสบค นายกรัฐบาลนะครับ

มีความยากง่ายนะครับในการติดตามข่าวสารประกอบการพิจารณา

ก่อนที่จะตกลงใจ มันต้องมีการเจรจาซื้อขายมีมัดจำนะครับ

หกสาม ผมคิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ตั้งแต่ก่อนที่จีนจะประกาศอีกผมก็สั่งไว้เตรียมการแล้วนะ
เดี๋ยวเขาประกาศมาแล้วต้องพร้อมแล้วคิดต่อได้เลย
ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ รัฐบาลไม่เคยรีรอศึกษาแสวงหาแนวทาง
โดยไม่ใช่ผมคนเดียวไม่ได้ตั้งคณะกรรมการที่มาจากผู้เชี่ยวชาญอาจารย์หมอ
วัคซีนและโรคระบาดของประเทศมารวมกัน เพื่อให้การตัดสินใจที่ดีที่สุด
บนข้อมูลที่มีความคลาดเคลื่อนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามีความไม่แน่นอนสูงในขณะนั้น
จนได้แนวทางระยะสั้นระยะยาวนะครับและเร่งด่วนก็คือ
จัดหาวัคซีนฟรีฉีดให้คนไทยร้อยล้านโดสภายในปีนี้
พยายามเต็มที่นะครับ ตัวเลขมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะ

สิบเก้า ท่านประธานครับ ท่านนายกเนี่ย

ชีตที่ท่าน อ่านนั้นน่ะ ข้อมูลดีมาก Yeah.
ผมคิดว่าท่านถ่ายเอกสารแล้วก็แจกสมาชิกเลย
ท่านท่านพิเชษ ฐ์ท่านพิ ท่านพิเชษครับฟังฟัง จะได้ประหยัดเวลา นะครับท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ท่านประท้วงท่านนายกผิดข้อบังคับข้อหกสิบเก้าประเด็นประเด็นไหนครับ
ประเด็นที่เอาเอกสารมาอ่านในห้องประชุม
นะครับ ท่านท่านอ่านท่านท่านจ่ายท่านถ่ายแจกเลยครับท่านประธาน ครับครับ
ท่านประธานช่วยวินิจฉัยหรือว่าจะให้ท่านนายกอ่านต่อก็ไม่เป็นไรครับ
ท่านประธานจะวินิจฉัยนะครับ เอ่อขอวินิจฉัยว่า ท่านนายกไม่ได้กระทำผิดข้อบังคับนะครับ
เนื่องจากว่าการชี้แจง มันมีหลายประเด็น เพราะท่านสมาชิกก็ได้ เสนอเนื้อหาสาระ
ตอนอภิปรายจำนวนหลายท่านหลายประเด็น ฉะนั้นการชี้แจงของท่านนายกท่านก็ต้องมีประเด็น
การอ่านเอกสารบ้างเป็นครั้งคราวไม่ผิดข้อบังคับครับเชิญท่านนายก
ขอบคุณท่านประธาน ครับ เอกสารอันนี้ผมเป็นคนรวบรวมเอง อภิปรายต่อครับ

เพราะผมพูดสักทีเดียวไงจะได้ไม่พูดกันหลายครั้ง

เพราะฉะนั้นเราได้จัดหาเร่งด่วนฟรีนะครับปีนี้
ยั่งยืนก็คือมีการส่งเสริมวิจัยพัฒนาประเทศภายในประเทศนะครับ
ทั้งจุฬาลงกร ใบยาไฟโตฟาร์ม สวทช ไบโอเน็ต
ซึ่งมีหน้าที่ในการทำวิจัยและพัฒนาวัคซีน มีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
การเพศสัตว์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
ศูนย์วิจัยไพรเมททำหน้าที่ร่วมกันนะครับ
ไปจนถึงการบรรจุและขนส่ง นี่คือวัคซีนนะครับ

ผมก็ไม่อยากจะพูดซ้ำอะนะ หลายอย่างที่ผมฟังฟังมามันก็ซ้ำทุกคนอะ
ร่วมกับความร่วมมือต่างประเทศนะครับ สยามไบโอไซเอนซ์กับออกฟอร์ดนะครับ
มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างเหล่านี้ท่านทราบอยู่แล้วล่ะ
แต่ผมย้ำอีกทีไงเผื่อบางคนไม่ทราบหรือแกล้งไม่ทราบ
รัฐบาลได้สนับสนุนงบประมาณทั้งสิ้นกว่า สองพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับไปแล้ว
เงินกู้ประมาณพันแปดร้อยหมื่นแปดพันล้านบาทก็โควิดอีกนั่นแหละ
ให้ใครล่ะ ประชาชนทั้งหมดนั่นแหละนะสาธารณสุขด้วย
เขาไม่มีความรับผิดชอบต้องให้เขา วันนี้ก็มีวัคซีนเป็นกี่ชนิดแล้วครับ
ที่รับรองก็ปลอดภัย วันนี้เรา ถือว่าเรา ยังไม่ได้ผิดพลาด
เรื่องการตัดสินใจตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้
หลายอย่างเนี่ยเข้ามาได้ในอนาคตอยู่แล้ว ปัญหาก็คือเขาจะขายเพียงพอหรือไม่
เพราะฉะนั้นบริษัทเขาจะจัดสรรยังไงนั่นไม่เรื่องอีกเรื่องหนึ่ง

หลายเรื่องที่คุณบอกว่าจะซื้อทำไมไปซื้อทำไม

ของบางอย่างมันไม่ได้อยู่เหมือนรถยนต์จอดอยู่ในห้างนะครับ

มันใช้เวลาทำเวลาก่อสร้างเวลาสร้าง

ขณะเดียวกันก็ต้อง เรื่องการลงทุนวิจัยก็ต้องลงขัน
มีเงินมัดจำถ้าไม่มั่นใจมันจะมัดจำ
คนก็บอกทำไมไม่ร่วมโคแวค เขามีเจตนาจัดหาวัคซีนให้กับ
ประเทศที่มีความยากจน มหาอำนาจก็จะร่วมระดมทุน
มีอำนาจต่อรองสูง ไทยก็พยายามจะเจรจาเข้ามาโดยตลอด
แต่เราไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะรับวัคซีนฟรี ถามว่ารัฐบาลไม่คุยหรือไง
เพราะเราเป็นประเทศที่มีฐานะปานกลาง หากจะร่วมกับโคแวค
ไทยต้องซื้อราคาแพงกว่า และไม่สามารถเลือกวัคซีนจากผู้ผลิตรายใดก็ได้
ต้องอยู่ในยี่ห้อที่โคแวคกำหนดเท่านั้น จึงมีความไม่แน่นอน
อิสระทั้งชนิดจำนวนราคาและเวลาที่ได้รับรวมทั้งต้องจ่ายเงินล่วงหน้าด้วย
เขาเงินไปบริหารเพื่อจะแจกคนโน้นคนนี้ไงแล้วถึงเวลาเราก็มีส่วนตรงนี้
ก็ดูแล้วกันนะ วัคซีนอยู่ในโครงการมีทั้งไฟเซอร์แอสตราเซเนกา
ซึ่งวันนี้เราก็ ผลิตเองได้แล้วส่วนหนึ่งใช่ไหม
ประเทศร่ำรวยบางประเทศกักตุนวัคซีน ส่งผลกระทบโครงการโคแวค
จนวันนี้ฮูต้องออกมาเตือนตำหนิ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของเรานะ
ที่เราต้องเสียเงินใส่เข้าไปตรงโน้นนะครับ มีคณะกรรมการเฉพาะของเราในการพิจารณา
ทั่วโลกยังฉีดในสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ บริษัทผู้ผลิตไม่รับรองความปลอดภัย
ทำให้มีการซื้อขายกับรัฐบาลเท่านั้นนะครับรัฐบาลจะต้องดำเนินงานกลาง
ขึ้นมารับรองประสิทธิภาพและความปลอดภัยก่อน ผู้ผลิตจึงจะตั้งตัวแทนจำหน่ายในประเทศนั้น
วัคซีนกันอยู่นะครับอะไรได้มาก็เงียบไปบ้างนะเพราะเป็นการตัดยอดกันไปกันมา
ถ้าวัคซีนเริ่มผลิตได้มากขึ้นโรคมันลดลง น้อยลงหลากหลาย
โอกาสที่เอกชนจะเจรจาได้เพิ่มเติมหาได้จริงเจรจาตรงได้
มันก็เป็นสิ่งน่ายินดีนะครับเราก็คาดหวังอย่างนั้น
วันนี้ก็มีข่าวอีกอันคือเมื่อกี้ก็มีคนเสนอว่า
วัคซีนให้เด็กหรือยังวันนี้วัคซีนทุกยี่ห้อที่ปรากฏออกมาเนี่ย
ยังไม่แนะนำให้ฉีดในเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ
วันนี้กำลังนำร่องอยู่ เราจะมานำร่องกับเขาหรือเปล่า
ทดสอบนะครับเนี่ยเป็นการประเมินนะ
แล้วตอนนี้เขาเอากลับมาฉีดเด็กโตแล้ว นะ สิบสอง สิบห้า ปีก็ยังไม่ใช่ฉีดอะ
จะส่งให้ได้ในไตรมาสสามไตรมาสสี่มาอีกยี่ห้อแล้ว
ไตรมาสสามไตรมาสสี่ ประมาณอีก สิบถึงยี่สิบ ล้านโดสนะครับ
รัฐบาลเขาอนุญาตตัวแทนก็แบ่งยอดอาจจะแบ่งยอดจากการจองของรัฐไปนี่แหละ
ให้เอกชนไง โอ้ยขัดข้องถ้าทำได้นะ
จะอบทเธออะไรก็ทำไปเถอะเพราะฉีดให้คนไทยด้วยกันไง
สำคัญบริษัทเขาขายให้หรือเปล่าแล้วเขามาตัดยอดรัฐบาลหรือเปล่า
ผมก็ไม่ได้ขัดข้องอะเพราะเป็นเรื่องของคนไทยนะ
ไม่ได้หวงเอาไว้เอาไว้ไม่ได้ด่าอะไรจากตรงนี้
ขอให้มั่นใจนะครับเรามีวัคซีนเพียงพอการฉีดเข็มสามเข็มสี่
เราก็น่าจะมีการพัฒนาของเราเองได้บ้างนะครับ
เราต้องเตรียมงบประมาณให้เพียงพอนั่นแหละ นะ
วันหน้าก็อาจจะทำได้ดีขึ้นก็ได้ เรื่องงบประมาณต่างๆ
เรื่องเงินกู้ที่เราพูดถึงเรื่องหนึ่งล้านล้านบาท
บอกว่ารัฐบาลใช้ไม่ถูกต้องเบิกได้ช้า
ทั้งสิ้น เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
คิดเป็นร้อยละแปดสิบเจ็ดจุดห้านะครับที่เหลือก็กำลังทยอยจ่ายมา
ตอนนี้มีอีกหลายโครงการที่ออกมาในการประชุมคอลโมที่ผ่านมานะครับ
ทั้งค่าใช้จ่ายเตรียมความพร้อมสถานพยาบาล
ค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายกักตัว ค่าประกันสาธารณสุข
หลักประกันสุขภาพตอบแทนอสม หาอุปกรณ์ทางการแพทย์ในการเฝ้าระวัง
ยาต้านไวรัสเจลถุงมือยางน้ำยาวัสดุ เอ็นเก้าสิบห้า
ความดันลบห้องทันตกรรมจัดหาวัคซีน มีให้หมดแล้ว
แล้วผมก็ถามสอทออยู่เสมอมันขาดแคลนตรงไหนยังไง
คุณต้องทำให้ได้นะ คุณต้องหาให้พอนะ ก็รายงานมาพอตลอดอะ
ผมจะไปตรวจหน้ากากทุกโรงพยาบาลได้ไหมล่ะ ก็เป็นการทำงานตามขั้นตอน
ตามการควบคุมบริหารร่วมกันทุกคนก็มีความรับผิดชอบ
ผมไม่โทษใคร การช่วยเหลือเยียวยา

เราประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดล้านราย ประชาชน สี่สิบ ล้านคน มากกว่าครึ่งหนึ่งของประเทศ
วงเงินให้ความช่วยเหลือประมาณ สามแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาท

แผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจสังคม
กรอบวงเงินกู้กรอบกรอบวงเงินกู้คงเหลือ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท
ไม่ใช่ใช้ไม่หมด ใช้ไม่พอ
นะเพราะเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน
ก็เสนอขึ้นมามีโครงการมีแผนละเอียดมาผมก็อนุมัติ
นะครับแล้วมันก็ทยอยไปเรื่อยแหละ
โครงการในกลุ่มกระตุ้นการใช้จ่ายภาคครัวเรือน

แหล่งท่องเที่ยวอุตสาหกรรมอีกสองหมื่นกว่าล้าน
อุดมศึกษามหาวิทยาลัย โครงการท่องเที่ยว
โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นชุมชน

ทั้งหมดอยู่ภายใต้การใช้เงิน หนึ่งล้านล้านบาทนะครับ
ก่อให้เกิดการจ้างงานแล้วอย่างน้อย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ราย
มาตรการเยียวยา สามสิบสอง ล้านคน
นี่คือตัวเลขเยอะผมขี้เกียจอ่าน

เมื่อต่างคนต่างพูดต่างคนก็ต้องฟังกันบ้าง
กรณีเมื่อกี้มีสมาชิก เอางบประมาณขาดดุลสามปีมาอภิปรายว่า
ทำไมไม่ลดงบประมาณตั้งแต่ปีหกสามหกสี่ลงมา
ผมถามว่ามันลดได้อย่างที่ว่าจริงหรือเปล่า
ให้เหลือแต่เฉพาะงบบุคลากร เจ็ดสิบ

ผมถามแล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันพอไหมกับการที่ต้องใช้จ่าย

รายจ่ายดูแลเกษตรกร ภัยพิบัติ
งานโครงการต่างซึ่งจะมีความต่อเนื่อง

ที่เหมือนจะเหมือนจะเป็นรายจ่ายประจำไปแล้ว
การดูแลกลุ่มเปาะบางเด็ก อะไรก็แล้วแต่
ท่านรู้อยู่แล้ว สิทธิประโยชน์ต่าง

นะ อันนี้ผมถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นรายได้ที่เรียก
เรียกได้ว่าจะเป็นรายจ่ายประจำอยู่แล้วนะ
ใช่ไหมแล้วไม่มีงบประมาณจะทำไงอะ
ตัดได้ไหม มันก็ไม่ได้
ทำไงจะให้เขาเข้มแข็งนั่นแหละ
มีหน้าที่เพียงพอต้องหาวิธีการ

เราควรจะปรับปรุงรูปแบบใหม่ในการ

ต้องเป็นในผู้มีเงินมาก มีทุนทรัพย์สูง ประการรายใหญ่
ต้องขออนุญาตรัฐบาลนะครับ ว่ามีเพียงพอหรือไม่ในการที่จะตั้ง
ขึ้นมาสักฟาร์มเนี่ย ทั้งทุนทั้งแรงงานทั้งเทคโนโลยี
ทั้งเครื่องจักรก็ไม่มือต้องพร้อมและพร้อมที่จะส่งออกได้
ส่งให้ผู้ให้ตลาดได้ตามปริมาณที่เขาสั่งซื้อ ของเราเป็นไงครับ
บริบทประเทศไทยเป็นยังไง บ้านเราเนี่ยมีดินตรงไหนมีน้ำตรงไหน
ปลูกตรงนั้น นี่คือเกษตรของเราเกษตรดั้งเดิม
ท่านบังคับเขาได้ไหมครับ ท่านบอกแต่เพียงว่าขอให้เขาร่วมมือ
ในการทำเกษตรแปลงใหญ่ให้กับผมเท่านั้นแหละจะดูแลได้
คนที่ เรียนที่กรุงเทพจบไปดีเขากลับไปทำเกษตรเยอะพอควร
แต่ลูกหลานที่อยู่เดิมเนี่ยไม่ทำมันต้องเอาคนรุ่นใหม่
มาทำเกษตรเหมือนกันเพราะวันนี้พ่อแม่ก็หมดแรง
แก่เท่าแล้วก็จ้างรถไถตั้งแต่ต้นนะโทษเขาไม่ได้ไง
เขาขาดแรงงานไง คิดอย่างนี้บริบทประเทศไทยมันเป็นยังไง
วัฒนธรรมของเราเป็นยังไงนะครับทำได้ผมคงทำไปนานแล้วล่ะ
สนุนเครื่องจักรเครื่องไม้มือเพิ่มเติมจัดหาให้เขาเป็นในส่วนของท้องถิ่น
ในการที่ไปช่วยเรื่องการเก็บเกี่ยวบ้างอะไรบ้างที่ไม่ต้องไปจ้าง
ราคาแพงที่มันเดินไปทุกเดือนทุกเดือน จังหวัดโน้นจังหวัดนี้
ค่าขนส่งค่าอะไรเคลื่อนย้ายมันก็แพงก็บวกราคาเพิ่มไปเรื่อย

นั่นคือปัญหาเกี่ยวสดเกี่ยวแห้งเข้าไปอีก
ใช่ไหมสิบสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความชื้นสูง

นะดูรายละเอียดดูบริบทของประเทศไทยด้วยแล้วกัน
เรื่องการพัฒนามนุษย์ ผมเนี่ยเป็นคนให้ความสำคัญผมพูดกับท่านสมาชิกไปเมื่อสักครู่แล้วในที่ประชุมผมก็พูด
การศึกษาคือการศึกษาถามว่าการศึกษาคือการศึกษามันสั้นๆแค่นี้มันเกี่ยวพันอยู่หลายหน่วยหลายส่วนด้วยกัน
ทั้งครูสถานศึกษา บุคลากรการศึกษา เด็กนักเรียน อะไรล่ะฝ่ายบริหารทั้งหมดที่ว่านั่นแหละ
เราต้องไปรูปให้ได้ ถ้าเรารูปได้การใช้งบประมาณของกระทรวงศึกษา มันไม่ต้องไปลดลงหรอกครับ
หรือไม่ต้องเพิ่มขึ้นเพราะเอางบประมาณที่มันเบี้ยหัวแตกเนี่ยมันรวมไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันทำได้หมดแล้วครับ ช่วยกันสิครับ
หลายคนก็จบจากโรงเรียนพวกนี้มาก็ยังก็ถือเป็นประวัติศาสตร์กันแล้วกัน
วันหน้าก็อาจจะต้องไปรวมโรงเรียนตรงโน้นหน่อยใกล้ๆตรงเนี้ยรถมันก็ดีแล้วทางคน เดินมันก็มีแล้ว
เรียนกันยี่สิบคนสามสิบคนครูคนเดียวมันจะไปได้ไง มันก็ต้องมีโรงเรียนคุณภาพไง
ก็ลองดูแล้วกัน โรงเรียนท้องถิ่นหลายโรงเรียนเนี่ยผมพร้อมสนับสนุนให้
มันจะได้มีโรงเรียนที่มีสนามกีฬา มีห้องโสด มีอะไรต่างๆเหล่านี้มีพื้นที่ที่เพียงพอ
เราก็เอางบประมาณที่มีอยู่แล้วมาเกลี่ยไปทำใหม่ นะปฏิรูปงบประมาณใหม่ โดยที่ไม่ให้ใครเสียหายหรอก
การทำงานวันนี้ผมขออนุญาตกลับเรียนนะผมไม่ใช่เผด็จการนะ
เพราะผมทำงานกับนักการเมือง ผมทำงานรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีสส
นะ ขอให้ทุกคนเนี่ยเขาช่วยกันเดินตามแผนงานเหล่านี้
มันไปได้อะไรอย่างเงี้ย ปีนี้ไม่ดีปีหน้าก็หวังว่ามันจะดีขึ้น
มันไม่ดีก็ทำต่อ มันก็มีแค่อย่างนี้แหละ
ทำตอนนี้ให้ดีที่สุด หลายคนบอกยังไม่ดีที่สุด
ผมก็ไม่รู้มันจะทำได้ยังไงเหมือนกันมากกว่านี้นะ
เพราะผมทั้งวันทั้งคืนผมไม่เคยมีความสุขอะ
บใดที่คนไทยไม่มีความสุขผมก็ไม่มีความสุข
ผมไม่ใช่คนใจดำ แล้วผมไม่ต้องการผลประโยชน์

โอเคนะครับขอบคุณที่กรุณาฟังผมมานานพอสมควร
ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ กราบเรียนประธานที่เคารพครับ
ประธานครับ ประธานครับ ประธานครับ ครับ
กลับเรียนท่านประธาน สภา ที่เคารพ กับผมสายันยุติธรรมท่านท่านมีอะไรไหม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราช
พรรคพลังประชารัฐ ผมไม่ได้ประท้วงครับ
แต่ผมเห็นว่านายกอภิปรายถูกประเด็นครับตามข้อบังคับที่หกสิบเก้า
การอภิปรายต้องอยู่ในประเด็นหรือที่เกี่ยวกับประเด็นที่ปรึกษาหารือกันอยู่
ไม่ฟุ่มเฟือยซ้ำซาก แล้วท่านนายกบอกว่าที่ท่านเขียนมาเนี่ยแล้วท่านอ่าน
ท่านท่านท่านพอแล้ว ท่านท่านท่าน ไม่ไม่ไม่ไม่ใช่หน้าที่ท่านต้องมาชี้แจง
เชิญนั่งครับ นั่งเถอะครับ นั่งนั่งครับ
ท่านจุลพันธ์มีอะไรไหมครับ กลับเรียนประธานครับผมประท้วงครับ
ประท้วงผู้อภิปรายเมื่อกี้ครับที่ก่อนท่านนายกกำลังอภิปรายอยู่ครับ
มันมันจบแล้วครับผมผมประธานวินิจฉัยคนเดียวท่าน
ท่านไม่ต้อง ท่านนายกเนี่ยบอกว่าท่านเอ่อ
พอแล้วครับพอแล้วครับนั่งเถอะครับนั่งเถอะครับ
บรรยากาศกำลังไปได้ด้วยดี นะครับขอร้องเถอะ
ท่านวิรัตก็ช่วยๆดูกันหน่อยนะครับนั่งใกล้ๆ
อ้าวผมไม่ได้เชิญท่านวิรัตพูดนะ เชิญท่านวิรัต ท่านประธานที่
รบครับ ผมนายวิรัตรัตนเศรษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคพลังประชารัฐบัญชีรายชื่อนครราชสีมา ขออนุญาต
ท่านประธานนะครับว่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มาตอบ
ข้อซักถามถึงสามวันเนี่ย การที่จะหยิบเอกสารมาอ่าน
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะแต่ละหัวข้อ แต่ก็บรรดาท่าน
สมาชิกก็อาจจะประท้วง ซึ่งเราก็สามวันมานี้ท่านประธานคง
เห็นว่าการอภิปรายเป็นไปด้วยความเรียบร้อย นี่ก็ใกล้เวลาแล้ว
ท่านประธานครับ เกือบหมดเวลาแล้วฮะ ต้องขอบคุณท่านประธาน
ที่ควบคุมการประชุมได้อย่างดีเยี่ยมครับ
ผมผมก็ได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับ